ไปดูเรื่องของน้องพาคินกันต่อตามกันต่อหน่อยนะคะ
วันนี้เข้าสู่วันที่แปดแล้วที่น้องหายตัวไป
คือหายไปแบบไร้ร่องรอยคือครอบครัวพ่อแม่เองก็เป็นห่วงนะคะ
ชาวบ้านตอนนี้เป็นห่วงกันหมดแล้วเพราะไม่รู้ว่าน้องหายไปไหน
น้องก็ขวบกว่าเองน่ารักน่าเอ็นดูงมหาก็แล้วอะไรก็แล้ว
ยังไม่เจอจนล่าสุดเนี่ยค่ะลงพื้นที่ปูพรมค้นหาใหม่อีกรอบนึงค่ะ
วันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอัชวินบุญธรรมเจริญ
ผู้กำกับการสพท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
สั่งการลงมาให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพท่ายาง
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรบุรี
ระดมกำลังเตรียมความพร้อมและกระจายกำลังปูพรม
ค้นหาน้องพาคินวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนอีกครั้ง
หลังน้องหายไปอย่างที่บอกวันนี้ย่างเข้าวันที่แปดแล้วค่ะ
มีรายงานมาว่าเที่ยงคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีการประสานขอความร่วมมือให้กรมชลประธานปิดประตูน้ำ
เพื่อให้ระดับน้ำมันค่อยลดลง
จะได้เอื้ออำนวยความสะดวกกับเจ้าหน้าที่ในการลงไปในคลองชลประธานเร่งค้นหาน้อง
โดยแผนการค้นหาจะดำเนินการเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ทางน้ำและทางบกพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาตามทุ่งนาเพิ่มเติมด้วย
ในส่วนของการสืบสวนค่ะตำรวจยังคงทำงานต่อเนื่อง
หลังจากที่ล่าสุดได้หลักฐานสำคัญมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เป็นนางอารยาหรือว่าแม่น้องพาคินเนี่ยพาน้องพาคินเนี่ยอุ้มอยู่ในมือนะคะ
นี่คือภาพสุดท้ายนะเพราะเป็นช่วงเวลาสี่โมงยี่สิบเอ็ดนาที

ถือเป็นหลักฐานสำคัญเลยที่ตำรวจสพท่ายางระบุว่า
มันสอดคล้องกับคำให้การของพี่ชายวัยเจ็ดขวบ
ที่ให้การเอาไว้ตอนไปสอบปากคำวันที่ห้าเมษายน
ที่ผ่านมาว่าแม่พาไปซื้อขนมก่อนจะพากลับบ้าน
แล้วก็คำให้การของพี่เลี้ยงเด็กด้วยที่บอกว่า
แม่เด็กไปรับน้องพาคินที่บ้านรับเลี้ยงเด็กเวลาประมาณสี่โมงกว่า

ก่อนจะมีคนเห็นว่าน้องเล่นอยู่กับสุนัขหน้าบ้าน

ก็ต้องรอดูนะคะว่าการปูพรมและระดมกำลังค้นหาในวันนี้
จะเกิดผลหรือว่าจะเจอร่องรอยเบาะแสอะไรบ้าง
ก็หวังใจให้น้องปลอดภัยอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งนะครับ